แต่ว่าก็ไม่ได้เป็นปัญหาที่ใหญ่เกินไป

ตอนนี้กำลังกลายเป็นปัญหาใหญ่นะครับ

ทุกครั้งที่มีเวลาดรคอนราชฮอสกิน
จะขับรถไปที่หลังมหาวิทยาลัยเจมส์คุก
ในรัฐควีนสแลนด์ของออสเตรเลีย
ที่ทำงานของเขาเพื่อเป็นส่วนหนึ่งของงานวิจัย

และเห็นมันจนเป็นเรื่องปกติตามกำแพงบ้าน

จกกำลังจะกลายเป็นเรื่องใหญ่ที่หลายคน
รวมทั้งดรฮอสกินกำลังกังวล

กำลังกลายเป็นผู้ลุกรานสัตว์สายพันธุ์ท้องถิ่น
ดรฮอสกินอยู่ในป่าถึงเวลากลางคืน
ซึ่งเป็นเวลาที่จิ้งจกเอเชียหาอาหาร
การขยายพันธุ์ของจิ้งจกเอเชีย
และการล่าเหยื่อของพวกมันทำให้สัตว์หลายสายพันธุ
กำลังอยู่ในภาวะเสี่ยงศูนย์พันธุ์
กระทบต่อระบบนิเวศออสเตรเลียโดยตรง
Asian house geckos are eating huge numbers of invertebrates every night, so that can have broader impacts on the system. ที่พิพิธภัณฑ์บริสเบนทำให้เราได้เห็นว่า
อสเตรเลียกำลังจริงจังเรื่องจิ้งจกมากแค่ไหน
ดรแอนดูเอมี่นักวิชาการ

ออกมาพิสูจน์ให้เห็นความแตกต่าง
ระหว่างจิ้งจกสายพันธุ์ท้องถิ่น
เขาบอกว่าจิ้งจกบ้านจากเอเชีย
เช่นเดียวกับสัตว์ต่างถิ่นชนิดอื่น
โดยมีบันทึกว่าพบจิ้งจกเอเชียครั้งแรก
ในเมืองบริสเบนของออสเตรเลีย

จกจากเอเชียได้ยึดครองไปทุกที่
โดยเฉพาะตามกำแพงตึกทั่วทั้งเมือง
Now they're on virtually every building in Brisbane. แม้จิ้งจกจากเอเชียจะเป็นสัตว์ต่างถิ่น
และกำลังกลืนการมีชีวิตรอดของสัตว์ดั้งเดิมหลายสายพันธุ์
แต่สำหรับดรฮอสกินแล้วเขายังมองในแง่ดีว่า
อย่างน้อยจิ้งจกก็ยังไม่เป็นอันตรายมาก
เหมือนสัตว์ต่างถิ่นชนิดอื่นเมื่อมันเข้าไปอยู่ในเมือง
ปัจจุบันสัตว์ต่างถิ่นที่มีทั้งคางคกแมวอูดไปจนถึงควาย
เป็นปัญหาใหญ่ของออสเตรเลีย
รัฐบาลต้องตั้งงบประมาณมหาศาลเพื่อควบคุมหรือจัดการพวกมัน
เนื่องจากสัตว์ต่างถิ่นเหล่านี้ถูกมองว่าทำลายระบบนิเวศดั้งเดิม
และทำลายภาคการเกษตรของประเทศ มูลค่าหลายหมื่นล้านบาท ข่าวไทยรัฐท